หนุ่มขับรถรับส่งอาหารแบบดิลิเวอรี่
เขาก็นั่งรออาหารอยู่หน้าร้านพิซซ่า

เขาก็เอาใช่ครับนึกว่าจะให้เขาขยับรถ

คือหนุ่มดิลิเวอรี่งงมากคือ

ฟาดไม่ยั้งต่อยไม่ยั้งเลย เออนี่
นี่ฮะ รัวหมัดรัวเลยอะ
การ์ดยังไงคุณผู้ชมนะภาพวงจรปิดนี่
เห็นไหมว่าคนขับรถรับจ้าง

ถูกอีกฝ่ายหนึ่งเอาหมวกกันน็อกฟาดตามด้วยหมัดเกือบสิบหมัดด้วยกัน
ทั้งคู่กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็แยกย้ายกันไป

บอกว่านั่งรองานอยู่ดีเจอวินเอาหมวกกันน็อกตีทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับพนักงานส่งอาหารคือคุณนัทพงศ์พรสเจริญครับ
ที่ถูกวินทำร้ายหน้าตาก็บาดเจ็บอย่างที่เห็นนะคุณผู้ชม
เบ้าตานี่ฟกช้ำเป็นสีม่วงเลยนี่คนนี้ครับ
เขาบอกแบบนี้ว่าตอนนั้นวันนั้นขี่รถมาไปรับออเดอร์ที่ร้านพิซซ่า
กำลังจะเลี้ยวขวาเขาก็มองกระจกข้างแล้วเห็นมีรถเก๋งชะลอให้
แต่จู่มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งแซงขวาขึ้นมาบีดแตร่ให้เขาครั้งหนึ่ง
เขาก็ชะงักไปโชคดีไม่ชนเพราะขับมาไม่เร็วมากไม่ได้เฉียวอะไรกันนะครับ
ไปไม่ถึงสิบนาทีฮะระหว่างที่นั่งรอพิซซ่าอยู่
คนขับวินเดินมาถามเป็นเจ้าของเว็บคันนี้ป่ะ
เขาก็อ๋อใช่ครับพี่ของผมเองครับ
เขาก็ตอบไปเพราะคิดว่าจะให้ขยับหรือเปล่าแต่ไม่ใช่
เอาหมวกกันน็อกฟาดกระหน่ำตีเลยครับ
จากนั้นเหตุการณ์ก็เป็นอย่างในคลิปเลยไปฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยฮะ
แล้วเขาก็ตะโกนมาเลยว่าเมื่อกี้มึงปาดกูทำไม
ผมก็บอกว่าพอเขาตะโกนมาว่ามึงปาดกูทำไมผมก็ว่าเอากูไปปาดมึงตอนไหน
อ่าใช่กูไปปาดมึงตอนไหน
เขาก็บอกว่าเขาก็ง้างหมวกกันน็อกแล้วบอกว่ามึงเถียงเหรอ
ผมก็ลุกขึ้นปุ๊บพอลุกขึ้นเพราะด้วยความที่เขาง้างแล้วผมนั่งอยู่เนี่ยเขายืนอยู่
ผมนั่งอยู่อยู่เขาง้างมาผมตกใจผมก็ลุกขึ้นยืน
พอลุกขึ้นเขาก็ฟาดเลยฟาดเข้าที่นี่นี่ตรงนี้เข้าเข้าเป็นโหนกแก้มฮะ
ที่ตานี่น่าจะโดนหมัด ฟาดทีเดียวแล้วหมวกกระเด็นหลุดหมวกแตก
ผมอะไม่ยังไม่ได้จะตอบโต้แต่เขาไม่หยุดสักทีไง เขาต่อยต่อยแต่อย่างต่อเนื่อง
ผมก็ต้องหันไปเหวี่ยงกลับเพื่อให้เขาหยุด
ใช่ไม่งั้นไม่งั้นเราก็โดนโดนทุบอยู่อย่างนั้นฮะ
มาฟังทางด้านของผู้ก่อเหตุหน่อย
วินคนนี้ชื่อนายสิวานะฮะอายุสามสิบปีเขาเห็นตัวเองในคลิป
เฮ้ยเรานี่ว่ามีคลิปหลักฐาน
สุดท้ายเดินทางไปมอบตัวกับตำรวจสพบางศรีเมือง

แล้วปกติผมเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้ว

แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาสำนึกผิดแล้ว
แล้วก็ติดต่อไปขอโทษคู่กรณีด้วย
ยอมชดใช้ค่ารักษาพยาบาลให้ห้าพัน

ตำรวจปรับเป็นเงินเพียงสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
เหตุผลเพียงแค่ปาดหน้าเฉยครับ

ใจร้อนก็ต้องระวังตัวนะฮะ